มาสรุปกันหน่อยนะฮะจากการแถลงของโฆษกสบคนะครับ
วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราเพิ่มขึ้นเจ็ดรายทั้งหมดเดินทางกลับมาจากต่างประเทศนะครับ
โดยกลับจากปากีสานสองรายเป็นนักศึกษาชายอายุยี่สิบแปดปี
ก็เข้าประเทศไทยวันที่ หก มิถุนายนนะครับ
ตรวจพบเชื้อในวันที่หกมิถุนายน
อีก สี่ รายนะฮะกลับมาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตเป็นหญิง สาม รายอาชีพพนักงานนวดนะครับ
และอีกหนึ่งรายเป็นนักเรียนชายอายุ สิบเอ็ด ขวบนะครับเดินทางมาถึงไทยวันที่ สอง มิถุนายน
แล้วก็เข้าพักสารที่กักกันตัวของรัฐ

แล้วก็ตรวจพบเชื้อวันที่ ห้า มิถุนายน

ส่วนอีกหนึ่งรายกลับมาจากสหรัฐอเมริกา

แล้วก็ถูกกักตัวในสารที่ของรัฐ
นะครับแล้วก็ตรวจพบเชื้อวันที่สี่มิถุนายนนะครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ป่วยที่รักษาหายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งราย
แล้วก็ยอดวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนผู้ป่วยสะสมทั้งหมดรวมแล้วก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล แปดสิบแปด ราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตสะสมในบ้านเราคือ ห้าสิบแปด รายนะครับ
โศกสบคก็พูดถึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยงสูงสุด
สำหรับ ห้า อันดับแรกที่ทำให้บ้านเรายังมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
นั่นก็คือการที่มีคนไทยเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วครับ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการรอลุ้นว่าจะมีการคลายล็อกในเฟสสี่
ในอีกหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้อย่างไรนะครับ
แล้วก็พูดถึงสิ่งที่นายกรัฐมนตรีฝากไว้เรื่องของการใช้ชีวิตวิถีใหม่
แต่ทีนี้ก็ต้องช่วยกันจัดระเบียบแล้วก็ที่สำคัญนะฮะ
เรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตของทุกท่าน
ก็จะได้ทำให้เรานั้นห่างไกลจากโควิดนะครับ